มาดูเหตุใหญ่เหตุนี้อีกเหตุหนึ่งนะครับ

พบศพของผู้ชายวัยยี่สิบหกปี

ถนนพุทธรักษาตำบลแพร่กษา

ถ้าดูเผินก็นึกว่าเป็นเรื่องของ

นึกว่าขี่รถจักรยานยนต์มาชนคอสะพาน

สองเรื่องก็คือหนึ่งที่หน้า
ผากของผู้เสียชีวิตมีร่องรอยของของมีคม

เพื่อนของผู้เสียชีวิตเปิดเผยออกมานะฮะ
ว่าในคืนวันเกิดเหตุนั้น

ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

เอ๊ะหรือว่าเป็นการฆาตกรรม

ติดใจสงสัยคุณผู้ชมครับ
จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตาย
เล่าให้ฟังนะฮะว่าช่วงคืนเกิดเหตุ

ชายสี่คนและหญิงสามคนขณะที่กำลังเที่ยวกันอยู่ในผับนี่แหละครับ
กลางดึกผู้หญิงที่ไปด้วยในกลุ่มคือเมาไงคุณ
เมาแล้วก็อ้วกออกมาอ้วกที่โต๊ะที่สถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ
ทำให้พนักงานของสถานบันเทิงเข้ามาตักเตือน
แล้วก็ขอปรับค่าทำความสะอาดเป็นเงินห้าร้อยบาท
ทำให้กลุ่มของผู้ตายไม่พอใจ
เขาบอกไม่พอใจที่พนักงานพูดไม่ดี
และทางกลุ่มของผู้ตายเนี่ยก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ย
เช็ดอ้วกของเพื่อนแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วเพื่อนบอกว่าอ้วกออกมานิดเดียวเอง
เขาช่วยกันเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแต่พนักงานขอปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท
เนื่องจากทำให้สถานที่เลอะเทอะและเกิดความเสียหาย
ก็เลยไม่พอใจกันภายในสถานบันเทิงนะครับก็มีปากเสียงกันก่อน
ก่อนที่พนักงานของร้านจะเชิญทางกลุ่มของพวกเขาออกมาจากร้าน
และทั้งหมดพอออกมาจากร้านก็มีการถกก็มีการเถียงกับพนักงานของร้าน
อยู่ที่หน้าสถานบันเทิงอีกเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาเลยนะครับ
จากนั้นเพื่อนพยายามห้ามผู้ชายผู้เสียชีวิตคนนี้เพราะว่าผู้ชายผู้เสียชีวิตคนนี้
เขาจะมีท่าทีที่ฮึดฮัดและโมโหมากไงคุณพยายามเข้าไปที่จะแบบเหมือนคุยกับพนักงานร้านให้รู้เรื่องนะครับ
แต่ทีนี้เพื่อนก็พยายามที่จะบอกทุกคนใจเย็นใจเย็นออกมาจากร้านกันก่อน
ทั้งหมดจึงนั่งรถแท็กซี่มาลงที่หน้าตลาดฟินแพร่กษา
เพื่อมาเอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ก่อนที่จะซื้อเบียร์มานั่งดื่มต่อกันนะครับ
ตอนช่วงดื่มต่อกันก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าไม่พอใจเลยพนักงานร้านจะมาปรับจะมาพูดไม่ดีใส่แบบนี้

ผู้ตายอารมณ์ขึ้นเพื่อนก็อารมณ์ขึ้นแต่ก็พยายามที่จะระงับอารมณ์กัน
แต่ผู้ตายขอตัวกลับไปที่บ้านก่อนโดยบอกกับแฟนสาวว่าจะไปเอาปืน
บอกแค่นี้นะ จนเวลาผ่านไปไม่นาน
ก็ไม่เห็นว่าผู้ตายจะกลับมาอีกนะครับ
เพื่อนก็เลยพากันขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนหา
ก็ไม่พบจนกระทั่งช่วงเช้ามาพบศพผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่ที่คอสะพาน
ห่างจากบ้านพักของผู้ตายในหมู่บ้านเพชรงามเพียงหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็อย่างที่พบว่าสภาพศพเหมือนมีของมีคม
ฟันกระโหลกเปิดเป็นแผลชะกันและตามร่างกายมีบาดแผลถลอกอยู่หลายแห่งนะครับ
สภาพใหม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทับอยู่
แล้วก็ตำรวจก็ตรวจค้นในตัวของผู้ตาย
ก็พบอาวุธปืนด้วยนะคุณพบอาวุธปืนแล้วก็ลูกกระสุนด้วย
ก็คือเป็นกระบอกที่กลับไปที่บ้านแล้วก็เอามานี่แหละ
ทางญาติของผู้ตายก็ยอมรับนะครับว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนพ่อของผู้ตาย
เป็นปืนของพ่อของผู้ตายนะครับ
ขณะที่นายวุฒิชัยชาลาพิสิทธิ์ผู้จัดการสถานบันเทิงที่ถูกพาดพิง
ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับว่าเกิดเหตุจริง
คือเกิดเหตุภายในร้านจริงมีลูกค้าอาเจียนในร้านจริงนะครับ
ทางร้านก็ไปพูดคุยทางพนักงานไปพูดคุย
แต่ถือว่าไม่ได้กระทบกระทั่งจนมีเรื่องกันนะ
แค่เพียงแค่เถียงกันเท่านั้นเองนะครับถกเถียงกันเท่านั้นเอง
ค่อนข้างจะมีอารมณ์ร้อนแล้วก็มีอาการมึนเมา
ที่ลูกค้าคนหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับ
จะเข้ามาเหมือนเข้ามาประชิดตัวของพนักงานร้านนะครับ
แต่ในเรื่องของการอาเจียนในร้านพนักงานของทางร้านก็แค่แจ้งรายละเอียด
ในการปรับเป็นค่าปรับในการทำความสะอาดจำนวนห้าร้อยบาทให้กับทางลูกค้าเท่านั้นเอง
แต่ทางลูกค้ากลุ่มนี้เกิดความไม่พอใจและโวยวายกับพนักงานในร้าน
โวยวายกันตั้งแต่ในร้านจนกระทั่งมาถึงหน้าร้านนะครับ
ส่วนเรื่องที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับทางตำรวจว่ามีปัญหากับพนักงานกาดของร้านนั้น
ทางร้านยืนยันว่าในวันนั้นไม่มีกาดในการเข้าไปถกเถียงด้วย
มีเพียงพนักงานซึ่งเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ยืนดูสถานการณ์อยู่แค่นี้เองนะครับคุณเนี่ย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านนะครับ
เพื่อนพยายามที่จะแยกตัวของคนที่เสียชีวิตนะฮะ
วงกลมไว้ตรงนี้แยกออกมาจากทางด้านของพนักงานของร้าน

นี่นะครับก็มีการเคลียร์กันอยู่หน้าร้าน
จากนั้นก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านเนี่ย
ว่าทั้งหมดเดินออกจากร้านไปแล้วรอบหนึ่ง
และทั้งหมดก็เดินย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง

จากนั้นทั้งหมดก็เดินกลับออกไปอีกนะครับ
และหลังจากนั้นก็ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
ฟังเสียงของทางร้านว่าเขายืนยันนะฮะว่า

และก็ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งถึงการทำร้ายร่างกายกันนะครับ

ก็คือไม่มีกาดก็จะมีแค่พนักงาน
พนักงานเสิร์ฟพนักงานภายในร้านทั่วไปนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการกระทบกระทั่งกันแม้แต่นิดเดียวคือปลายนิ้วก็แทบ
เลยครับผมก็คือเหมือนกับว่าแต่แต่ในในในเพื่อนเขามีทั้งหมดผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคนก็มีเพื่อนเขาคนหนึ่งที่พยายามที่จะไกล่เกลี่ยหรือหรือหรือหรือแจ้งทางร้านว่าเพื่อนเขาเมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกประวิทย์บุญธรรมภูมิกับการสพบางปู
ก็ระบุนะครับว่าหลังเกิดเหตุได้มอบหมายชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ตรวจสอบตามเส้นทางที่ผู้ตายผ่าน
พบว่าผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ก่อนที่จะเสียหลักตกลงไปข้างทาง
โดยไม่ได้มีรถตามประกบแต่อย่างใดนะครับ
มุ่งประเด็นไปที่เรื่องของอุบัติเหตุมากกว่า
แต่ทั้งนี้ยังไม่ตัดประเด็นการถูกทำร้าย
ก็ต้องรอผลชนะสูตรบาดแผลจากนิติเวชอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ